พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้ที่อุตรดิตถ์นะคะ
ก่อนจะเล่าให้ฟังถึงที่มาที่ไป

คนร้ายเนี่ยกล้าจะแย่งปืนจากมือของตำรวจ
คือตำรวจเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามคนร้าย
แล้วมีจังหวะที่รถล้มตำรวจก็ชักปืนออกมา
คนร้ายคือยื้อแย่งปืนกับตำรวจแบบชุลมุนมาก

นี่แย่งปืนจากมือตำรวจแล้วก็หนีไปครับ

ทางตัดรถไฟสี่แยกไฟแดงบ้านเกาะนะคะ
ตำรวจสพเมืองอุตรดิษฐ์ค่ะยื้อแย่งปืนกับผู้ชายคนนี้นะคะ
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์ล้มอยู่เห็นไหมคะ
รถของคนร้ายคันหนึ่งเป็นรถจักรยานยนต์
คนร้ายแย่งปืนตำรวจไปได้ด้วยนะคุณผู้ชม
แล้วเอาปืนที่ได้จากตำรวจไปชิงรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านแล้วหนีไป

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวาน ช่วงเย็นประมาณห้าโมงเย็นนะคะ ครับ โอ้นี่ไงฮะ
โอ้โห แล้วได้ไปด้วยนะ เอาดื้ออย่างนี้เลยอะพี่มิ้ว ครับ
ตำรวจที่แย่งปืนกับคนร้ายคือจ่าสิบตำรวจชิติพัฒน์กันน้ำอ่าง
เป็นตำรวจจราจรสพเมืองอุตรดิตถ์นะคะตำรวจเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ที่มาที่ไปก็คือตำรวจเนี่ยขี่รถตามผู้ชายในคลิปมา
เพราะรถไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนและท่อไอเสียเสียงดังมาก
แล้วผู้ชายคนนี้มันมีพิรุษจริงเลยขี่ตามมาจนถึงแยกบ้านเกาะ
เห็นว่าผู้ชายคนนี้สงสัยจะมีปืน ตำรวจเลยเอาปืนออกมา
แต่กลายเป็นว่าผู้ชายคนนี้มาแย่งปืนจากมือตำรวจแล้วก็ได้ปืนไปด้วย ครับ
ผู้ชายคนนี้เขาทิ้งรถจักรยานยนต์ที่ขี่มา
แล้วเอาปืนที่ได้จากตำรวจไปชิงรถจักรยานยนต์ของประชาชนคนอื่นที่อยู่แถวนั้น
โอ้โหมีปืนด้วยไงชาวบ้านก็กลัวแล้วครับ
เห็นตำรวจกับคนร้ายสู้กันอยู่แล้วคนร้ายวิ่งตัดหน้ารถ
ชิงรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านแล้วขี่หนีไปเฉยเลย
ต่อยกับตำรวจตำรวจแต่งเครื่องแบบนี้นะ เออ เออใช่ แล้วก็

เขาแย่งปืนได้เขาออกมาก็วิ่งตัดหน้ารถผม
ก็มาเจอพี่พี่คนนี้พอดี
ทีมข่าวของเราได้คุยกับเจ้าของรถจักรยานยนต์
นายสมพรอายุห้าสิบห้าปีบอกว่างงมากกำลังจะกลับบ้าน
จู่คนร้ายเอาปืนมาขู่แล้วเอารถจักรยานยนต์ของตัวเองไป
แล้วขี่หนีหายไปเลย ผมก็ขี่มาผมก็ไม่รู้ว่ามีเหตุการณ์อย่างเงี้ยเนอะ ผมก็ขี่มาเพราะว่าถึงไฟเขียวผมก็จะรีบออกไปจากไฟเขียวไปมันกระโดดมาขวางรถแล้วมันก็เอาปืนจี้ไล่ผมลงไป
ล่าสุดค่ะเจ้าหน้าที่ไปเจอรถจักรยานยนต์

ชิงไปนะคะไปจอดอยู่ที่วัดธรรมาธิปไตย
เขตเทศบาลเมืองอุตรดิษฐ์ตำรวจไปตรวจสอบ
แล้วก็อายัดมาไว้ที่โรงพักเรียบร้อยนี่ค่ะ
คันสีขาวคันนี้นะคะเราได้คุยกับพระลูกวัด ครับ
ก็ได้ข้อมูลมาว่ารถจักรยานยนต์คันนี้
ถูกเอาไปจอดทิ้งไว้ตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวาน
พระออกจากกุฏิไปกวาดลานวัดคือจริงจริงแล้วตอนสักบ่ายบ่ายอะ
ก็อยู่แถวแถวนั้นก็ไม่เห็นตอนแรก
ญาติโยมมาทำบุญแล้วไม่เอารถกลับไปหรือยังไง
ก็งงงทีนี้พอตำรวจไปตรวจค้นที่วัด
ก็เลยรู้ว่าเป็นรถจักรยานยนต์ที่คนร้ายชิงไปนะคะ
ทีนี้ค่ะจากการตรวจสอบรถจักรยานยนต์ที่คนร้าย
ขี่ไปตอนแรกเลยที่ไปล้มแล้วก็ไปแย่งปืนกับตำรวจ
คือนายพิษนุปัญญาอายุสี่สิบปีเป็นเจ้าของรถคันนี้
แล้วมีหมายจับคดียาเสพติดของสพท่าปลา
และในพื้นที่ลับแลด้วยเมื่อปีหกห้า
ก็เลยสงสัยว่าก็นี่แหละชื่อเจ้าของรถจักรยานยนต์คันนี้
ก็คือชื่อของคนร้ายนั่นแหละที่มาก่อเหตุแย่งปืนตำรวจแล้วก็หลบหนีไป
ล่าสุดศาลจังหวัดอุตรดิตถ์อนุมัติออกหมายจับเรียบร้อยแล้วนะคะ
เขาชื่อเล่นชื่อในแจ๊คนี่ค่ะนายพิษนุปัญญา

ข้อหาก็คือต่อสู้หรือขัดขวางเจ้าพนักงาน
ขณะปฏิบัติหน้าที่โดยใช้กำลังประทุษร้าย
ทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจ
และชิงทรัพย์โดยมีหรือใช้อาวุธปืนนะคะ
ออกหมายจับเรียบร้อยค่ะแต่ยังไม่ได้ตัวนะคะ
อยู่ระหว่างเร่งล่าตัวมาดำเนินคดีค่ะ